ถึงแม้ว่าช่วงเดือนนี้จะไม่มีการออกสลากินแบ่งรัฐบาลเพราะเขาเลื่อนไปเดือนพฤษภาคมใช่ไหมคะ
แต่ดิฉันเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีกิจกรรมให้รอลุ้นตัวเลขกันช่วงประมาณเที่ยงครึ่ง
ทุกคนต้องดูหน้าจอและแถลงจากสบควันนี้เลขที่ออกมันกี่หลัก
หลายคนก็ลุ้นกันทุกวันนะคะซึ่งก็ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องน่ายินดี
เพราะวันนี้เลขออกมาแค่สองหลักเท่านั้นคือพบผู้ป่วยเพิ่มเนี่ยสี่สิบห้ารายเท่านั้นเองนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างคงที่จากเมื่อวาน
โดยในสี่สิบห้ารายนี้มีแปดรายที่เพิ่งเดินทางกลับจากอินโดนีเซียค่ะ
โดยตรวจพบเชื้อระหว่างที่เป็นการกักตัวจากทางรัฐนะคะ
การที่จะช่วยรักษาคนที่ยังป่วยอยู่ด้วยเพราะฉะนั้น
อย่าไปรังเกียจผู้ป่วยเหล่านี้นะคะเขาหายแล้ว
การแถลงกันหน่อยค่ะนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์
บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคนะคะ
ได้ออกมาแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
โดยบอกว่าวันนี้พบผู้ป่วยใหม่ สี่สิบห้า รายค่ะ แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด ยี่สิบสาม ราย เป็นกลุ่มผู้ป่วยใหม่ เก้า ราย
ซึ่งก็เป็นคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศสามรายชาวต่างชาติหนึ่งราย
แล้วก็คนไทยสองรายนะคะคนที่ไปสถานที่ชุมชนสามราย
คนประกอบอาชีพเสี่ยงอีกหนึ่งรายแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์สองรายด้วยกันค่ะ
ยังมีกลุ่มที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคหรือว่าหาแหล่งติดเชื้ออีกสี่รายด้วยนะคะ
แล้วก็มีกลุ่มที่เดินทางกลับจากต่างประเทศและอยู่ระหว่างกักตัวในสถานที่ของรัฐเก้าราย
โดยเป็นกลุ่มที่เดินทางกลับจากอินโดนีเซียแปดรายแล้วก็อเมริกาหนึ่งรายค่ะ
ในขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองศพด้วยนะคะ สำหรับผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นมานะคะ
รายแรกเนี่ยเป็นชายไทยอายุ สี่สิบหก ปี เขาประกอบอาชีพทำหน้าที่ในโรงรับจำนำ
มีโรคประจำตัวคือโรคอ้วนค่ะแล้วก็มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อ
ก็คือแม่และน้องสาวซึ่งแม่และน้องสาวเนี่ยติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ ผู้ชายคนนี้มีอาการไข้สูง สามสิบเก้า องศา
แล้วก็มีอาการไอเข้ารับการรักษาในวันที่หนึ่งเมษายนที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ก็ส่งตรวจทั้งไข้หวัดใหญ่แล้วก็โควิดสิบเก้าค่ะผลออกมาในวันที่สองเมษายนว่าเขาติดโควิดสิบเก้า
จากนั้นเก้าเมษายนมีอาการเหนื่อยแล้วก็หอบมากขึ้นคุณหมอต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วสุดท้ายเขาก็เสียชีวิตในวันนั้นนะคะ
สำหรับผู้เสียชีวิตอีกรายหนึ่งเป็นผู้ชายเหมือนกันค่ะอายุหกสิบห้าปี
คนนี้เป็นพนักงานทำความสะอาดในกรุงเทพนะคะเริ่มป่วยวันที่สิบเอ็ดมีนาคมด้วยอาการไอ
เจ็บคอมีน้ำมูกแล้วก็อ่อนเพลียจนกระทั่งสิบเก้ามีนาคมค่ะ
เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดพยาว ยี่สิบสี่ มีนาคมเข้ารักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดพะเยา
ก็ส่งตัวไปตรวจทั้งไข้หวัดใหญ่และโควิด สิบเก้า ผลยืนยันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมว่าเขาติดเชื้อนะคะ
จนกระทั่ง ยี่สิบแปด มีนาคมค่ะอาการเริ่มหนักขึ้นเหนื่อยหอบมากขึ้น
คุณหมอต้องใส่ท่อช่วยหายใจแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย
จนกระทั่งเสียชีวิตเมื่อวานนี้ สิบ เมษายนนะคะ ทำให้ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมด สองพันห้าร้อยสิบแปด ราย
รักษาหายกลับบ้านแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย ยังคงอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ราย
และยอดเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สามสิบห้า ศพค่ะ ทีนี้มันมีกระแสข่าวออกมานะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่จำนวนผู้ป่วยของไทยเราที่ป่วยโควิด สิบเก้า มันน้อยอะ
เป็นเพราะว่าหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่เอาลิสต์ผู้ป่วยนี้ไปยัดให้เป็นไข้หวัดใหญ่หมด
แจ้งเลยนะคะว่าไม่จริงค่ะไม่มีเหตุผลเลยที่ทางเจ้าหน้าที่ต้องปิดบังข้อมูล
ขณะเดียวกันผู้ป่วยจากไข้หวัดใหญ่ก็ลดลงมากด้วยเป็นผลพลอยได้มาจากการที่คนกลัวโควิด
แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยกันตลอดเวลาเวลาออกไปข้างนอก
จำนวนผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่เลยลดน้อยลงไปด้วยค่ะ
ส่วนความกังวลจากหลายพื้นที่ที่ หวัดกลัว
แล้วบางท่านก็อาจจะเหมือนกับว่าระแวงนะคะ
สำหรับผู้ป่วยที่ติดโควิดสิบเก้าแล้วรักษาหายแล้ว
จะไม่ยอมให้กลับมาอยู่ที่บ้านในชุมชนที่อยู่

เรื่องนี้ในแพทย์ทวีสินก็ย้ำนะคะว่าอย่าไปรังเกียจคนกลุ่มนี้
เขารักษาหายแล้วและที่สำคัญคนกลุ่มนี้แหละ
คือบุคคลสำคัญเลยที่จะช่วยให้คนที่ยังป่วยอยู่ในโรงพยาบาลอะ
รักษาหายได้เพราะว่าพลาสมาของเขาเนี่ยมีประโยชน์
เพื่อเอาไปสกัดเป็นสารในการที่จะช่วยเหลือในการรักษาได้ด้วยค่ะ จะไปรังเกียจเขาทำไมครับ เราจะต้องดึงคนเหล่านี้ต่างหากครับที่เข้ามาที่ทางสภากาชาดไทยพยายามจะคอลพยายามจะเรียกคนกลุ่มนี้เข้ามา เพื่อที่จะมาบริจาคเลือดบริจาคพลาสมาแล้วก็นำไปสู่วิธีการที่เราจะได้ไปรักษาคนไข้ที่เขาภูมิคุ้มกันไม่ดีเอาภูมิของเขา
ที่ดีไปรักษาคนที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าท่านได้ฟังตรงนี้แล้ว คนเหล่านี้ไม่ได้มีโอกาสเสี่ยงเลยเลย
แถมเป็นคนที่ดีซะด้วยซ้ำแต่อาจจะมีข่าวบ้างว่า
ก็ติดเชื้อแล้วติดเชื้อซ้ำอีกนู่นนี่นั่นน้อยมากครับ
อย่าไปเอาคนกลุ่มเล็กๆน้อยๆต่างๆเหล่านั้นมาบอก ว่าเป็น ประเด็นขึ้นมา
แล้วทำให้เราเกิดการแบ่งแยกกีดกัน
นายแพทย์ทวีสินก็เปิดเผยด้วยนะคะว่ามีการจัดส่งหน้ากากอนามัยให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ
จะส่งไปกว่า สิบเอ็ด ล้านชิ้นแล้ว แล้วก็ยังอยู่ระหว่างการจัดส่งอีกสองล้านแปดแสนชิ้นนะคะ ครับ